ช่วงนี้ยังมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงอยู่
ทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนประชาชน
ให้คุณผู้ชมไปดูที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา

เห็นลมกระโชกแรงไหมครับเหตุพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
ในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
ทำให้สิ่งปลูกสร้างแล้วก็บ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหาย
มีต้นไม้หักโค้นจำนวนมากนะครับ
แต่ยังเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ

พบว่าโรงเรียนบ้านอ้อยช้างที่อำเภอบัวใหญ่เนี่ย

ทำให้หลังคาอาคารเรียนปลิวหายไปทั้งแถบ
คุณดูสิหลังคาอาคารไม่มีเลยนะครับ
อกจากนี้ที่วัดหนองเซียงโคง
ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงเรียนแห่งนี้ก็ถูกแรงลม
พัดเอาหลังคาของอาคารหอฉัน
ปลิวได้รับความเสียหายไปด้วยนะครับ
ก็ยังมีบ้านเรือนประชาชนที่รับความเสียหาย

คุณดูสิมันกระเจิดกระเจิงแบบนี้หมดเลยนะฮะ
ตอนนี้ทางหน่วยงานราชการอยู่ระหว่างการลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้น

ในการที่จะจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาประชาชนต่อไปนะครับ

ก็เกิดเหตุพายุฝนแล้วก็ลมกระโชกแรง
ในพื้นที่ของตำบลโคกเดือที่อำเภอภัยสาลีนะครับ
ทำให้สาราการประเรียนของวัดมณโยธินหรือว่าวัดคลองปากน้ำ
คุณดูสิได้รับความเสียหายอย่างหนักเลย
อย่างนี้เหมือนเรียกว่าเกือบจะพังถล่มลงมาเลยนะครับ
เจ้าวาดวัดเล่าให้ฟังนะครับว่าในช่วงเกิดเหตุ
พระแล้วก็ญาติโยมกำลังช่วยกันมุงหลังคาสาราการประเรียนอยู่
ต่อมาเริ่มมีฝนตกหลังจากนั้นไม่นานเกิดลมกระโชกแรง

พักใหญ่ก็ได้ยินเสียงดังแบบโครมใหญ่เลย
สาราการประเรียนของวัดที่สร้างมากว่า สามสิบ ปี
และกำลังซ่อมหลังคาอยู่เนี่ยนะครับพังถล่มลงมา
เขาบอกเคราะห์ดีนะคุณที่ญาติโยมวิ่งหนีออกจากสารานี้ได้ทัน
พระเนี่ยจีวอนปลิววิ่งหนีออกจากสาราได้ทันนะครับ
ซึ่งนอกจากวัดจะได้รับความเสียหายแล้ว
ในพื้นที่ตรงนี้ยังมีบ้านเรือนของประชาชน
ได้รับความเสียหายอีกยี่สิบหลังคาเรือนด้วยนะครับ

นี่ก็แรงไม่แพ้กันเลยนะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีลมพายุฤดูร้อนมีลูกเห็บตกพัดกระหน่ำนานกว่าครึ่งชั่วโมง
ดูสิคะสร้างความเสียหายให้กับ

ที่อาคารสถานีขนส่งทางบกที่เทศบาลตำบลชนแดน
พายุพัดกระหน่ำมาแบบนี้
ดูสิคะโอ้โหโครงหลังคาเนี่ยมันหล่นลงมาทับรถทัวร์รถยนต์เสียหายสองคัน
ตอนนั้นเนี่ยนะไม่มีผู้โดยสารไม่มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งทางคนขับรถทัวร์อย่างนายสมพรโฉมสำริดอายุ หกสิบห้า ปีเล่าให้ฟัง
บอกว่าพายุมันมานะทั้งฝนทั้งลูกเห็บพัดกระหน่ำ
ตัวอาคารสถานีขนส่งอย่างรุนแรง

ตัวคุณสมพรเนี่ยนะเปิดประตูออกมาดู
อ้าวรถทัวร์ถูกหลังคาเนี่ยถล่มลงมาทับใส่แล้ว
แล้วพายุแรงแบบนี้เนี่ยนะคะก็ทำให้กิ่งไม้ขนาดใหญ่เนี่ย

จากเพชรชบูรณ์นะพาคุณผู้ชมไปดูที่ชนบุรี
ชนบุรีค่ะสองสามีภรรยาเนี่ยเขาจอดรถมอเตอร์ไซค์ซื้อเสื้อกันฝน
อยู่หน้าวัดหนองแฟบที่ตำบลสำนักบกอำเภอเมืองชนบุรี
บังเอิญเนี่ยคือกิ่งของต้นโพอายุเป็นร้อยปีเนี่ยนะคะ
หักลงมาคือเฉียวหัวไปนิดเดียวเนี่ยดูสิคะ
โอ้รอดตายอย่างหวุดหวิดเลยนะอันนี้ต้องระวังนะ
ต้นไม้ใหญ่บางทีต้นไม้ใหญ่มันไม่แข็งแรงอะค่ะ
ใช่ครับ ส่วนลักษณะอากาศในบ้านเราตลอดทั้งสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะครับ
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าจะมีฝนตกกระจายทั่วประเทศเลย
เฉลี่ยร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับจากสี่ปัจจัยที่สำคัญ
นั่นก็คือเรื่องของสภาพอากาศในบ้านเราที่มีอยู่แล้วนะครับก็คืออากาศร้อนนะฮะ
แต่ทีนี้อีกปัจจัยหนึ่งก็คือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเนี่ยนะครับ
แผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศและทะเลจีนใต้
ขณะเดียวกันก็มีลมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้
คุณลองดูนะทิศทางของแผนที่ประเทศไทย ว่ามันมีลมอะไรมาบ้างเนี่ยนะครับ
ลมเหล่านี้แหละครับมันพัดเข้าหากันหมดเลยในประเทศไทยตอนบน
ดังนั้นนะครับทำให้บ้านเรายังคงมีฝนตกหนักโดยเฉพาะช่วงเที่ยงถึงค่ำ
คาดว่าประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูฝนไวกว่าปกติ
คือประมาณต้นเดือนพฤษภาคมจากปรากฏการณ์ลานีย่าด้วยนะครับ
ดังนั้นขอเตือนประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง
ต้ต้นไม้ใหญ่เพราะอาจจะถูกฟ้าผ่าได้นะฮะ
แล้วก็ตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้
ส่วนพื้นที่รุ่มควรยกของมีค่าขึ้นที่สูงเพราะกลัวน้ำท่วมด้วย
สำหรับพื้นที่ริมทะเลจุดใดมีฝนในทะเล
จุดใดที่มีฝนฟ้าขนองก็จะขึ้นสูงสองเมตร
เรือเล็กควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ